มีข่าวเรื่องงูอีกแล้วนะคะช่วงนี้งูออกมาบ่อยค่ะ
อาจจะช่วงหน้าฝนด้วยอะไรด้วยนะที่สุพรรณบุรีค่ะ
ชาวบ้านแจ้งกู้ภัยบอกว่ามาช่วยหน่อยเถอะเจองูแล้วคราวนี้เป็นงูจงอางยาวสี่เมตรกว่า
ครับแล้วก็เลื้อยไปอยู่ที่เหมือนกับพงหญ้าข้างบ้านอืม
กู้ภัยก็มาช่วยใช้บ่วงเนี่ยคล้องก็ได้ตัวงูกำลังจะใส่กระสอบอยู่แล้วอะ
ครับงูหันมาฉกนะคะเหรอใช่แต่กู้ภัยคนนี้โอ้โห
แบบขีดขวนนิดหน่อยไม่ไม่แบบไม่บาดเจ็บอะไรเยอะ ถูกงูจงอางฉก
ใช่จนต้องถามว่าอุ้ยทำไมแบบไม่เป็นอะไรเลยอะ
กู้ภัยคนนี้บอกว่าสงสัยว่าปฏิหารแหวนนโมวัดป่าเลไลช่วยคุ้มครอง

งูจงอางยาวตั้งสี่เมตรกว่าเนี่ยซ่อนอยู่แบบเนี้ยนี่ค่ะนายนิรันดร์มั่นคงอายุสี่สิบสองที่เป็นกู้ภัยนะคะ
มูลนิธิเสมอกันจังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหมองูนี่นี่ค่ะ
คือเอาบ่วงเนี่ย ล้วงล้วงค้นเจองูแล้ว งูเลื้อยไปอยู่กองไม้ไผ่
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่แปดนะคะอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
หาอยู่นานนะคะพอเจอเนี่ยงูก็นอนขดอยู่นะคะเอาบ่วงคล้อง
สุดท้ายงูแว้งมาฉกที่ข้อมือของนายนิรันดร์อะนี่เขาโชว์ให้ดู
แต่ก็ไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยนี่ค่ะมีแค่รอยขีดขวนนิดหน่อย
ก็เลยถามเหตุการณ์นี้กับพี่กู้ภัยคนนี้นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกกรกฎาคมค่ะ ครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยคุณพี่นิรันดิ์วัยสี่สิบสองกู้ภัยคนนี้ไปช่วยชาวบ้านจับงูจงอาง
แล้วก็เจองูนะคะตัวใหญ่เลยยาวสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรได้
ท่าทางคือดุเลยอะค่ะครับนอนขดอยู่ที่กองไม้ไผ่
ก็ใช้ไม้ที่มีบ่วงคล้องงูนะคะก็คล้องงูได้สำเร็จ
แต่นายนิรันดิ์บอกว่าพอจับงูได้จะหย่อนลงถุงนี่แหละโอ้โห
งูจงอางแว้งมาฉกที่ข้อมือขวาครั้งหนึ่ง เขาก็ตกใจนะคะ ครับ
รีบดึงมือออก แล้วก็รีบดูที่ข้อมือว่ามีแผลอะไรหรือเปล่า
ไม่มีรอยกัดเลยคุณผู้ชมมีแค่รอยขีดขวนนิดหน่อย
ก็เลยเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของแหวนนโม แหวนนโมเนี่ย
ได้มาจากวัดป่าเลไลวรวิหารเมื่อแปดปีก่อนค่ะ
พุทธคุณก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ
ก็ใส่ไว้ที่นิ้วนางข้างขวาตลอดคุณพี่นิรันดิ์บอกแบบนี้ค่ะ
ช่วงที่เขาออกอะ อ่า คู่หูผมอะ เขาช้าหน่อย คือบอกให้ดึงดึงท่อ พี วี ซี ออกเลย เขาดึงช้า พอคันนี้ยเขาลงไปแล้ว ม้วนหัวกลับมา ออกมาตามท่อ พี วี ซี เลย พุ่งตาม ก็เลยโดน อืม ครับ ก็เลยพุ่งตามออกมา ครับอืมแต่ไม่เข้า
ส่วนตัวเอ่อมีอะไรพกติดตัวไหมครับ ก็มี แหวน เป็นแหวนของอะไรครับ
แหวนนโม ของ วัดป่าเลไลนะฮะ
นายนิรันดิ์บอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ
เคยไปช่วยตำรวจควบคุมตัวชายคลุ้มคลั่งอลวาด
ระหว่างที่บุกเข้าไปชาร์จตัวตัวผู้ก่อเหตุเอามีดแทงนายนิรันดร์ตั้งสามครั้งนะคะ
จนเสื้อขาดเป็นรูแต่ไม่ระคายผิวใดไม่บาดเจ็บอะไรเลย
มีแค่รอยขีดขวนเล็กน้อยเหมือนกัน
หนังเหนียวเหรอ ค่ะมินอืมก็แปลกดีอะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะแต่พี่เขายืนยันว่ามันมันเป็นอย่างนี้อะ
ล่าสุดถึงขั้นถูกงูจงอางฉกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย